ท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีกว่าๆแล้วนะครับ

บรรยากาศที่พื้นที่ที่ถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

หลังจากที่ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยกันมาหลายวัน
ทั้งเจ้าหน้าที่นะครับสื่อมวลชนด้วยนะฮะ
เกาะติดติดตามเรื่องของสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะครับ
เราจะไปสอบถามล่าสุดนะครับกับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ในพื้นที่นะครับ

ยังอยู่ที่เดิมนะคะคือบริเวณหน้าทางเข้าถ้ำค่ะ ครับปากทางเข้าถ้ำ

ถ้ำโถงหนึ่งโถงสองโถงสามก็อยู่ก่อนจะถึงสามแยก

เลี้ยวซ้ายก็ไปพัทยาบีชตรงนั้นนะครับ
คุณอรพันธ์ได้ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการสูบน้ำไหมครับ
ความคืบหน้าวันนี้ณขณะนี้น้ำลดลงไปเยอะมาก
ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็หากไม่
การที่เราสอบถามเจ้าหน้าที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ

พรุ่งนี้เช้านี่หมายถึงไปถึงหาดพัทยาใช่ไหมครับ

เจ้าหน้าที่ไปถึงหาดพัทยาแล้วก็จะได้รู้แล้วค่ะว่า

ว่าจะเจอเด็กหรือไม่พรุ่งนี้ก็จะได้รู้ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกนะคะค่ะ

ก็ขอภาวนาให้เจอเนาะ
ขอให้ถึงสักทีแล้วก็ได้เจอตัวด้วย

เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ได้ข่าวว่าสื่อมวลชนต่าง
ก็เริ่มที่จะมีอาการเจ็บอาการป่วยกันเหรอฮะ

ใช่ค่ะเพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตกใช่ไหมคะ

มีลมปะทะมาเป็นระยะระยะนะคะ
สื่อมวลชนก็เริ่มที่จะมีอาการเจ็บป่วยแล้วค่ะ
การปวดศีรษะเป็นไข้มารับประทาน
ก่อนที่จะเป็นไข้กันไปเพราะว่าภารกิจนี้ยังไม่จบนะคะ
แต่ว่าสื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่
กว่าจะพาน้องสิบสามคนออกมาให้ได้ค่ะ ครับ
อย่างตอนนี้อากาศประมาณเท่าไหร่ฮะอุณหภูมิ
อุณหภูมิถ้าเท่าที่ฉันสัมผัสได้
มันลดลงลดลงมากค่ะจากเมื่อช่วงกลางวันนะคะ
ก็น่าจะสักราวยี่สิบสามองศานะคะ

ยี่สิบสามองศาเย็นๆค่ะหนาวๆค่ะ ค่ะ
มีการรายงานอุณหภูมิภายในถ้ำบ้างไหมคะ
ยังไม่มีรายงานเรื่องนี้เลยค่ะ
แต่ว่าน้ำที่ออกมาจากถ้ำ

น้ำก็เย็นมากทีเดียวเหมือนเราเอาน้ำเปล่าไปแช่ในตู้เย็นเย็นอย่างนั้นเลยนะคะ ก็คือน้ำเย็น

จะเย็นกว่าข้างนอกค่ะ

เอามือไปโดนนี่เหมือนแบบน้ำในตู้เย็นอย่างนี้เลยเหรอ

คุณอรพันธ์การจัดระเบียบพื้นที่ใหม่ในวันนี้
การเดินทางเข้าออกหรือว่าการเข้ามาทำข่าวตรงนี้

ต้องบอกว่าทีมข่าวอย่างตัวดิฉันเองที่เดิน
คือปกติแล้วเราสามารถที่จะนำรถข่าวเข้ามายังพื้นที่ได้เลย
ใช่ไหมคะคือจะให้วนวนมาส่งแล้วก็ขับออกไป
แต่ว่าวันนี้ต้องเดินมานะคะเดินมาระยะประมาณสองกิโลได้ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อนำรถเข้ามาจอดบริเวณทางเข้า
แต่ว่าให้จอดจุดหนึ่งซึ่งก็อยู่ไกลอยู่ไกลกับถ้ำประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล
แล้วก็หากใครไม่หากใครมาถึงที่บริเวณทางขึ้นแล้วอะค่ะไม่อยากเดินไม่อยากออกกำลังกาย
ก็มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขออภัยค่ะวินจักรยานยนต์อาสา

อันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดระเบียบที่อำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่
เขาได้ปฏิบัติงานกันอย่างสะดวกนะคะ

ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ

แล้วก็ท่านเองก็ได้ชื่นชมสื่อนะคะว่า

แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่วันนี้ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่
คุณอรพันธ์บรรยากาศหน้าถ้ำตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ตอนนี้ที่บริเวณทางเข้านะคะก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คอยประจำจุดนะคะเพื่ออำนวยความสะดวก
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่เขาตั้งเต็นต์อยู่ด้านในก็มีการผลัดเปลี่ยนกำลังกันเข้าออกไปในถ้ำนะคะ
แต่ว่ารายละเอียดคือเราเราไม่สามารถที่จะเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็อยู่ด้านในแล้วก็ไม่ได้เดินออกมา
แต่ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในถ้ำเราเองก็ได้แต่สังเกตการณ์อยู่นอกนอกรั้วเขตที่เขามีการกั้นนะคะ
แล้วก็ส่วนเจ้าหน้าที่ตามเต็นต์ต่างๆตอนนี้ก็ยังคงประจำจุดนะคะตลอด
สี่ชั่วโมงค่ะก็

ก็ไม่ได้แตก ต่างจากทุกวันค่ะเพียงแต่ว่าวัน นี้เราเราจะยัง อาจจะมีลุ้นหน่อยก็ ตั้งแต่คืนนี้ไปถึงเช้าพรุ่งนี้แหละค่ะก็ต้องรอ ดูว่าจะได้เจอทั้งสิบสามคนหรือเปล่านะคะ อืม ค่ะ อืมค่ะ อืมครับ
คือสื่อมวลชนก็ยังไปทำงานได้เหมือนเดิมไปรายงานข่าวไปติดตามข่าวรอแถลงข่าวได้เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่ารถเนี่ยเอาขึ้นมาไม่ได้ก็มีรถรับส่งเอา
เขาอยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมฮะคุณอรพันธ์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
คือ๒๔ชั่วโมงนี้คือไม่ทิ้งเลยใช่ไหมที่บริเวณหน้าถ้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆเลยค่ะ อืม
เราก็รายงานข่าวให้ท่านทราบ

คุณอรพันธ์ก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะอากาศเย็นนะครับ ขอบคุณ

ก็เป็นมุมหนึ่งในการทำงานของสื่อมวลชนที่เราก็เอามาสะท้อนให้ท่านเห็นนะฮะ
ว่าเราก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารต่างแต่ว่ามุมหนึ่งเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลพื้นที่ที่เขาปฏิบัติงาน
ว่าจุดไหนอยู่ได้จุดไหนอยู่ไม่ได้ยังไงก็ต้องเอาการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นหลักก่อนในการค้นหาทั้งสิบสามคน
คือเรารายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบก็จริงแต่สิ่งสำคัญที่สื่อมวลชนตระหนักกันดีก็คือเราจะต้องให้ความร่วมมือและไม่เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ตรงนั้นนะคะ